หัวเขียวข่าวเด็ดเด็ดมาก

นี่มันคือก้อนหินโบราณก้อนอิดโบราณสมัยกรุงศรีอายุทยา

แต่มันปรากฏเป็นรอยเท้าสุนัขแบบนี้ได้ยังไง

เดี๋ยวมาดูฮะในหัวเขียวข่าวเด็ดครับ
อืมครับ อืม อืม อันนี้คือเป็นอิฐเก่านะฮะอิฐเก่า
เรามาเดินดูวัดไผ่ล้อม วัดไผ่ล้อมร้าง อยุธยานะครับ
ซึ่งอยู่หลังวัดตะไก่นะแล้วก็เจออิฐเก่าอย่างเงี้ย
แล้วก็ปรากฏมีรอยประทับเหมือนรอยเท้าสุนัขอย่างนี้
แสดงว่าอันนี้คือรอยเท้าสุนัขอยุธยาหรือเปล่า ลองช่วยกันคิดนะครับ แต่นี่อิฐเก่าแน่นอนเพราะว่าไม่ได้รับการบูรณะนะพี่เนาะ อืมเนี่ยซากอิฐกระจุก ใช่ครับใช่
จาเลยนะครับ ชื่อว่าวัดไผ่ล้อม
เออในแคปชั่นเขาเขียนเอาไว้ในติ๊กต๊อกเนอะ ครับ
รอยเท้าสุนัขโบราณแห่งกรุงศรีอยุธยาคุณผู้ชมนึกภาพ
ในยุคปัจจุบันก็จะมีการเทปูนแล้วหมาไปเดินย่า

สมัยก่อนคงจะเอาดินนงดินเหนียวมาทำเป็นอิดก่อนู่นก่อนี่
แล้วหมามันไปเหยียบหรือเปล่ามันก็เลยเป็นรอยแบบนี้
หรือมันจะเป็นไปได้ไหมว่ามันไม่ใช่รอยเท้าสุนัข
เออมันเป็นรอย เท้ามันเป็นรอยอะไรสักอย่างที่บังเอิญมันมันมันเหมือนอะ
แต่คือคำถามคือมันอยู่ยงคงกระพันตั้งแต่สมัยนั้นมาจนถึงปัจจุบันเลยหรือ
คนเขาแซวว่าโอ้โหนี่มันคือหลักฐานทางประวัติศาสต
แสดงว่ารอยเท้าหมามันอยู่คู่กับวงการเทปูน
ตั้งแต่อดีตการจนถึงปัจจุบัน

คือรอยเท้าหมามันทำให้ช่างปูนปวดหัว
บางทีเทเสร็จอ้าวหมาไปเหยียบต้องเทใหม่ต้องฉาบกันใหม่
นะฮะแต่ว่ารอยเท้าที่เห็นชัดชัดแบบนี้เจ้าของโพสต์บอกว่า
ไปเจอที่วัดไผลล้อมครับเป็นวัดร้างใกล้จะสาบศูนย์ในป่าครองสะบัว
ซึ่งถือเป็นคลองสายหนึ่งทางทิศเหนือนอกเกาะเมืองของพระนครศรีอายุทยา
ผู้โพสต์ยังบอกนะฮะวัดนี้ไม่ได้รับการบุรณะ
มันมีซากอิดประหลักหักพังกระจัดกระจายเกลื่อนไปหมดเลย
ดังนั้นก็สันนิษฐานว่าหรือจะเป็นรอยเท้าสุนัขโบราณแห่งกรุงศรีอายุทยากันแน่
ผู้โพสต์เขาเคยเผยแพร่เอาคลิปนี้อยู่ในช่องยูทูปเขาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อสองปีที่แล้ว
แต่ก็ยังไม่มีการพิสูจน์ว่าเป็นรอยเท้าสุนัขตั้งแต่สมัยกรุงศรีอายุทยาจริงหรือไม่
ชาวเน็ตก็เลยอยากจะให้ทางด้านของกรมศิลป์ไปตรวจสอบ
หรือว่ากรมทรัพยากรธรณีก็ได้
เพราะอยากทราบว่าเป็นรอยสุนัขจริงหรือเปล่า
แล้วมันมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอายุทยาจริงหรือไม่
ถ้าจริงก็ควรเก็บไว้นะให้ศึกษากันต่อไป
ข่าวนี้ไม่ได้มีตัวเลขนะมีแค่รอยเท้าเป็นห้ารอย

โอ้พยายามปูน่าดู
ไปดูปูหิน
ปูหินปกติตัวมันเป็นยังไงสียังไงแต่ตัวนี้สีเหลืองทอง
อ๋อนี่แปลกอะนะครับ
คือคุณพึ่งคุณพึ่งอายุสี่สิบแล้ว

เธอบอกเธอจะไปซื้อปูม้าที่ตลาดนัดกลางทุ่ง
ปรากฏว่าไปเจอปูหินสีเหลืองทองตัวนี้อยู่ในถาดด้วย
เออเห็นแปลกดีก็ซื้อกลับมาบ้าน
กลับมาบ้านเสร็จปั๊บเอาปูหินตัวนี้ออกมาดูนะฮะ
เออมันเหลืองมันทองจริง
แปลกตาด้วยตั้งใจจะเลี้ยงไว้
ส่วนใครที่ชอบเรื่องโชคลาภก็มาถาม
พี่พึ่งพี่พึ่งมีเลขไหมอะ

พี่พึ่งก็เลยบอกว่าบ้านเลขที่แทนได้ไหม

บ้านเลขที่ได้บ้านเลขที่นี่
ทับสี่เจ็ด ค่ะ นะฮะ
ใครสนใจก็จะเอาไปต่อยอดก็

ก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินปลาไหล่เผือก
ควายเผือกงูเผือกส่วนมากเป็นสัตว์ทั้งหมดเลย
แต่ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูต้นกล้วยข้างคุณทัศนัยค่ะ
ราคามันจะเป็นยังไงเอาหน้าตาเป็นแบบไหนไปดูค่ะ มันจะแพงกว่าหรือเปล่า เมื่อนั้นกลุ่มพันได้ฮับข่าวว่ามีข้าศึกเข้าผู้บานเป้าอินไซ มันนั้นได้
งานนี้วงการกล้วยสั่นสะเทือนอีกแล้ว
ต้องตามหากล้วยเผือก แปลกนะแปลกตานะ ใช่ค่ะ
แล้วใบเขาจะบางเหมือนสบายเลยนะ

ขาวอมชมพูเขาก็เลยเรียกว่ากล้วยเผือก

และคนที่ถ่ายก็คือเจ้าของต้นกล้วยต้นนี้แหละ
เขาบอกว่าเอาปกตินะที่บ้านมีกล้วยน้ำว้าอยู่แล้ว
แต่ต้นนี้มันต้นเดียวเลยที่มันแปลกกว่าต้นอื่น
ใบที่แตกออกมาเป็นสีขาวนวลบางจุดก็มีอมชมพูเล็กด้วย

กล้วยมันจะเป็นลักษณะของการแตกหน่อใช่ไหม
ต้นแม่ของมันเป็นกล้วยน้ำว้าปกติ

นี่นี่คอมเมนต์มาดูคอมเมนต์คอมเมนต์นี่แหละสำคัญ

นต์หนึ่งได้ไหมระวังหายเด้อ เออใช่ใช่ ระวังหายเด้อ หลายแสนเด้อ เอ้าผ้าสามสีก็มาธูปเทียนดอกไม้ต้องมา ระวังเด้อ
บางคนบอกขอเลขที่บ้านแต่เขาบอกขอแล้วยังไงก็ไม่มีใครมาตอบ
เจ้าของบ้านน่าจะถ่ายไปแล้วแล้วก็ไม่ได้เข้ามาดูคอมเมนต์น่ะนะคะ
อ้าวสรุปต้นนี้เอาแบบนี้ละกันมีทั้งหมดสามใบสูงสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร
และมีข้อมูลปิดท้ายนิดนึงคอมเมนต์นี้น่าสนใจมาก
เขาบอกว่าไม่นานมันน่าจะตายนะต้นนี้
เพราะมันไม่มีคอโรฟิลไปสังเคราะห์อาหาร อ๋อได้เป็นสีเขียว
ใช่ ตกลงตกลงกล้วยหรือเผือก
ไม่ได้ออกเป็นเครือนะออกเป็นเผือกเหรอ?

ไปดูรักสามเศร้าของมันสามตัว

โอ้ย นั่งดู จับมือ เสร็จสองตัว อย่างไร ออกแล้วลูก

โอ้โหเอาออกยากมาก งูทางมะพร้าว เจ้าของบ้านตื่นมาตอนตีห้ามาหุงข้าวเห็นภาพนี้ตกใจข้าวไม่หุงแล้วหนีก่อน โอ้โห
คือไอ้สองตัวล่างกับตัวผู้ตัวเมียมันกำลังพอดรักอยู่ ไอ้ตัวบนอะเหมือนจะเป็น อีก ตัวที่สามตาม มา ค่ะ มือที่สาม เพราะ
เขาเรียกอย่างนี้ไหม งูนี่ เออ มือที่สาม เออ เออ เออเออ ตามมามาทวงยังไงจะ เลือกใครต้องเลือก แต่ตัว ตัวเมียเนี่ยอยู่กับตัวลากก็เลยแบบคาอยู่แบบนี้ หางพันกันไปพันกันมาแบบนี้โอ้โหแล้วขนลุกเหมือนกัน เฮ้ยทำไมอิน อ่า
นี่ครับอยู่ในบ้านหลังนี้แหละฮะเจ้าของคลิปคุณสายสิรินะเขาบอกโอ้โหขนลุกมากเลยอะลงมาหุงข้าวตอนตีห้าจะไปใส่บาตรอะนะฮะยังไม่ทัน
หุงไม่ทันเสร็จต้องวิ่งเลยไปเจองูสามตัวเขาพอดรักกันอยู่ในครัวนะฮะ
พี่กู้ภัยมาก็มามือเปล่าแล้วครับนะเอาออกมาทั้งพวงเนี่ยทั้งสามตัวนี่แหละมัน
มันไก่พันกันอยู่แต่กว่าจะดึงออกมาได้มันไม่ง่ายนะครับงู
งูมันเกร็งมันแข็งไปหมดเลยฮะไม่ยอมจะออกมาจากรูกำแพงเลย
สุดท้ายมันก็พี่กู้ภัยก็ต้องเอาออกมาได้นะจับใส่กล่องพลาสติกตามระเบียบ
แต่ก่อนจะลงกล่องนะฮะมันมีบางตัวมันโชว์คุณผู้ชมมันอ้าปากสู้จะกัดพี่กู้ภัยด้วย
ไอ้งูทางมะพร้าวเนี่ยนี่นี่นี่เห็นไหม มันจะ นี่มันจะฉกเขาอืม อุ้ ย
เอาล่ะสิ่งสำคัญหลายคนรอคอยงูสามตัวนี้ไปอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ล่ะเออสามสิบห้าทับห้าครับ
ที่ตำบลหนองคล้าอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
ตอนตีห้าจับได้เก้าโมงเช้าเอาให้ครบแล้วกัน
ใครสนใจตรงไหนก็แล้วแต่ตามสบายสุดท้ายสามตัวนี้มันก็ไปอยู่ในกล่อง
แล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ป่าพร้อมกันสามตัว
แต่ที่ฉันจำได้นะบ้านเลขที่นี้เคยเคยมีไปแล้วเมื่อช่วงเบรกที่แล้ว
เออใช่คล้ายกันคล้ายกัน ใช่นะฮะเอามาถึงแล้วข่าวที่น้องดาวรอคอย
ข่าวหัวงูครับนะฮะ คืองูที่อยู่บนหัวผม งูจงอางที่กระบี่ครับโอ้ตัวใหญ่จริง
นี่ดูดิต้องลื้อกองไม้กันนะครับ
พี่กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชานะครับเข้าไปช่วยกันจับงู
คือมันไปซ่อนอยู่ในกองไม้ในโรงรถนี้นะครับข้างบ้านเลขที่ สามสิบห้าทับหนึ่งหมู่สี่
ตะบนทับปริกอำเภอเมืองนะครับ
โอ้โหกว่าจะลื้อไม้ก็ยากอยู่แล้ว
กว่าจะจับงูออกมาได้ก็ยากยิ่งกว่า
นี่ครับใหญ่ไหม ยาวไหมนี่ดูหัวดิ โอ้โหเนี่ยครับ
คือมันเป็นงูจงอางสี่เมตรกว่า
ถ้าโดนถ้าโดนฉกนี่ก็คือ

พี่ว่าอย่ารอโดนฉกแกล้งตายก่อนเลย

กระสอบต้องใหญ่แค่ไหนเนี่ยแล้วเอาไปปล่อยคืนสู่ป่า
นายเผชิญศรีจันทร์นะครับลูกชายเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า

พอตัดย่าเสร็จนะก็เอาเครื่องตัดย่า

โอ้โหงูจงอางตัวเบลอมันเลื้อยเขาตกใจมากครับ
ขณะเดียวกันหมาที่เลี้ยงไว้ก็วิ่งมาเห่าเห่านะฮะ
คราวนี้พองูตกใจมันก็ยิ่งซุกเข้าไป

โอ้โหกว่าจะจับกันได้พี่กู้ภัยเก่งจริงครับ